คุณผู้ชมค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูพี่มดดำคชาพากันหน่อยดีกว่า
กับลีลาการร้องขอชีวิตค่ะ
แต่พูดแบบนี้ไม่ได้ทะลึ่งตึงตังนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่บอกเลยว่างานนี้แทบตายค่ะ
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง

ถึงได้โก่งขอร้องขอชีวิตขนาดนี้

นี่มันพี่มดดำแห่งคชาพาพาไปมุง

แต่แหม่ปกติถ้านุ่มล้อมหน้าล้อมหลังขนาดนี้
คุณพี่น่าจะฟินไม่น้อยใช่ไหมคะ
ตุบตับตับจนหน้าดำหน้าแดง
งานนี้อย่างแมน
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ
สองพันครั้ง สองพันครั้งปฏิบัติ

กีฬาลูกผู้ชายทั้งจุกทั้งเจ็บเออแค่ไหน
เจก็ยังมีแรงไฟแบบไฟแลบ
สงสัยจะต้องเปลี่ยนครูซ้อมเป็นพี่หนุ่มกัญชัย
ดูสิจะด่ากันมันเบอร์ไหนคะคุณพี่

เมื่อสักครู่ เขาพูดว่าอะไรนะคะเทรนเนอร์ โอ้โห
พูดออกอากาศไม่ได้จริงค่ะ

งานนี้เดี๋ยวลองดูเผื่อพี่หนุ่มกัญชัยแซวในรายการข่าวใส่ไข่นะคะ